พลตำรวจเอกศีวรารังศรีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็เลยขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปสำรวจเรื่องของการจราจร

ท่านรองพบตรบอกว่าภาพรวมการเดินทางในปีนี้
ดูเหมือนจะคล่องตัวกว่าเมื่อปีที่ผ่านมานะคะ
เรามาดูกันหน่อยค่ะตั้งแต่สี่โมงเย็นที่ผ่านมานะคะ
ก็ขึ้นเฮลิคอปเตอร์เลยไปสำรวจเรื่องของการจราจร
ถนนทางหลวงหมายเลข๓๐
ตั้งแต่อำเภอกบินบุรีอำเภอนาดีวังน้ำเขียวฝั่งขาออกรถหนาแน่น
เคลื่อนตัวได้สลับหยุดนิ่งท้ายแถวสะสมยาวหลายกิโลอยู่เหมือนกันนะคะ
ฝั่งขาเข้าน้อยมากไม่ค่อยมีรถเท่าไหร่
การจราจรถนนมิตรภาพช่วงลำตะคองคลองไผ่อำเภอศรีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา
ทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเคลื่อนตัวได้ตามปกติ
จุดนี้มีการก่อสร้างถนนมอเตอร์เวย์ค่ะก็มีการชะลอตัว
ช่วงขึ้นเนินคลองไผ่ก็มีการเปิดช่องทางพิเศษ
ในช่วงกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบเก้า นะคะ ก็รองรับรถที่จะเคลื่อนตัวไปในช่วงค่ำๆ
ช่วงค่ำอาจจะเพิ่มมากขึ้นเนี่ยต่างกันเลยขาเข้าขาออกเห็นไหมคะ
ใช่ กรุงเทพเราจะเหงาๆหน่อยช่วงนี้ครับ
ส่วนสระบุรีเตรียมเปิดช่องทางพิเศษนะคะ
ผลักดันรถเข้าสู่ถนนมิตรภาพถ้ารถเยอะ
เตรียมเปิดช่องทางพิเศษสี่จุด
ทัพกวางเทพประธานกลางดงปากช่อง
น้องสาหร่ายคลองไผ่แล้วก็ทางเลี่ยงเมืองโคราช
กรมการขนส่งทางบกบอกว่าปีนี้รถที่วิ่งจากกรุงเทพไปโคราช
ถ้าเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้ว
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงห้าสิบนาที
ปีที่แล้วเนี่ยเจ็ดถึงสิบชั่วโมงโอ้โหนานมากนะ
คือปีนี้เขาบอกว่าที่ใช้เวลาไม่ค่อยนานเท่าไหร่
เพราะว่าเขาห้ามรถบรรทุกวิ่งแบบเด็ดขาดค่ะครับห้ามเลย
เว้นรถบรรทุกน้ำมันเนี่ยก็ถือว่าทำให้คล่องตัวมากขึ้น นะคะ ครับ
ก็ปีใหม่ บางทีคนก็ไม่ได้กลับกันหมดด้วยใช่ไหม
ไม่เหมือนสงครานเนี่ยสงครานอันนี้กลับบ้านกันหมดแน่นอน ใช่นะครับ จะแน่นกว่านี้